ตลอดตลาด
เร่เข้ามาจ้ากับช่วงตลอดตลาดของเราวันนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันจ้า
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์ก่อนเลย
เริ่มกันที่หมูเนื้อแดงวันนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองนะคะ

ปลานินค่ะกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท
ปลาทูนึ่งนะคะเข่งละแปดสิบบาทนะคะ
ปลาสลิดค่ะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละ๑๔๕บาทนะจ๊ะ
ก็ราคาของวันนี้ยังคงสภาพแบบนี้นะคุณผู้ชม
แต่วันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า